แม่ค้าตลาดสดในเทศบาลนครพนมร้องเรียนกับตำรวจ
บอกว่าอยากจะให้จับกลุ่มตัวโจรให้หน่อย
ช่วงนี้มีเหตุการณ์ขโมยในตลาดเยอะมาก

ใช่ค่ะโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่โจรไปขโมยของอยู่
ตระก้าหน้ารถของทั้งแม่ค้าเอง
ลูกค้าที่มาใช้บริการในตลาดเองนะคะ
หมูเห็ดเป็ดไก่ผักขโมยไปหมดเลย
เอาทุกอย่าง ใช่ค่ะนอกจากนี้แก๊สของแม่ค้าในตลาดยังถูกขโมยด้วยค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองนครพนมนะคะ
จับภาพผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี สวมหมวกกันน็อกมาด้วย
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าหมายเลขทะเบียนกไก่ททงงูสามเจ็ดสี่กรุงเทพ
จากนั้นเขาก็จอดจอดแล้วก็เดินลงไปหยิบของในตระก้าหน้ารถที่ชาวบ้านซื้อมาเนี่ย
บางทีเขาซื้อมาแล้วก็พักไว้ก่อนแล้วก็ไปเข้าไปซื้อของบางอย่างเพราะว่ามันหนักไง

ชาวบ้านบอกฉันซื้อกลับบ้านไม่ได้ซื้อให้แก อยู่แกก็มาหยิบของฉันไป
เอาไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองนครพนมออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันบอก
เพราะตอนนี้สร้างความเสียหายให้ทั้งกับพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้า
แวะมาซื้อของในตลาดของหายไม่เว้นแต่ละวันเลย
ผักก็หายหมูก็หายปลาไก่อาหารในตระก้าหน้ารถ
หายไปหมดเลยรวมถึงถังแก๊สของแม่ค้า
ที่ใส่รถกระบะไว้ก็ยังถูกขโมยไป
นางสาววราพรวู้เป็นแม่ค้าขายหมูอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เรียกร้องให้ตำรวจเร่งติดตามโจรแสบมาดำเนินคดีหน่อย
แล้วก็ขอให้ประชาชนช่วยแจ้งเบาะแส
นอกจากนี้ให้ระมัดระวังด้วยของหนักมากไปทนถือไปก่อน
ถ้าเอากลับไปวางไว้ที่ตระก้าหน้ารถอาจจะหายได้
ใครไปที่บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองนครพนมตอนนี้ระวังให้ดีนะคะ
คือมันไม่มีคนเฝ้ารถของคุณด้วยนะ
ฟังเสียงแม่ค้าหน่อยค่ะ จะให้ สายตรวจเนาะเข้ามาเข้ามาบ่อย ช่วงไหนครับ
ขณะที่ทางตำรวจเองนะคะบอกว่าอยู่ระหว่างการสืบสวน

จับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

และมีการตระเวนก่อเหตุเป็นอาชีพด้วยค่ะ